ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะเวลาขับรถสิ่งที่สำคัญที่สุดคือที่ปัดน้ำฝนเพราะว่าจะทำให้เรานั้นขับรถมั่นใจมากยิ่งขึ้น
แต่พอเสียแล้วขับรถไม่มั่นใจนะคะก็ต้องเอาไปซ่อม
ที่ประเทศอินเดียค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการซ่อมแบบใหม่ ซึ่งเป็นไอเดียดีๆค่ะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่มีผู้บันทึกไว้ระหว่างการเดินทางด้วยรถบัสโดยสารในประเทศอินเดียค่ะ
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมานะคะ จะเห็นได้ว่าชายคนที่นั่งอยู่ด้านหลังคนขับค่ะกำลังทำหน้าที่สำคัญนะคะในการชักรอกระบบที่ปัดน้ำฝนให้ใช้งานได้อีกครั้ง
หลังจากที่ปัดน้ำฝนนั้นเสียนะคะกดปุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ขยับเขยื้อนใช้ไม่ได้ค่ะ
คนขับมีไอเดียใหม่นำเชือกมาผูกโยงเป็นระบบชักรอกให้สามารถให้สามารถใช้งานได้ไปก่อนนะคะ
ปัดน้ำฝนใช้มือแบบนี้แม้ว่าจะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็นับว่าพอใช้การได้นะคะ
และช่วยให้การขับขี่บนท้องถนนปลอดภัยในช่วงที่ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีแบบนี้ค่ะ